ท่านผู้ชมครับตามเรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อยนะครับ
วันนี้เราไปหาน้องไมเคิลมานะฮะ
น้องไมเคิลเนี่ยเป็นเด็กชายวัยสิบสองขวบ

ตั้งแต่กำเนิดเลยอยู่พ่อคุณแม่นะความจริงแล้วอยู่ปัตตานี

ความโชคร้ายก็คือคุณพ่อไปติดโควิด
จากนั้นแม่ก็ติดนะฮะคุณพ่อเนี่ยไปโรงพยาบาลสนามแล้ว
แต่น้องไมเคิลเนี่ยคือวันหนึ่งเนี่ยตะโกนตะโกนออกมาจากห้องเช่า
เนี่ยฮะเขาอยู่ข้างบนแถวบางแคร์บอกช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
ผมเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวตาบอดช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
คือคุณพ่อเนี่ยไปโรงพยาบาลคุณแม่ที่ติดโควิด
แล้วมีโรคเบาหวานโรคประจำตัวโรคอ้วนอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ย
คุณแม่เสียชีวิตค่ะลุงที่อยู่ข้างห้องก็มาช่วย
คุณแม่ก็ตามขั้นตอนของผู้ติดโควิดศพก็ต้องไปชาพนักกิจ
ลุงข้างห้องเขาชื่อลุงวิทย์ลุงวิทย์เนี่ยเปิดเผยภาพนี้ภาพคุณแม่นะฮะ
ก่อนที่จะพาคุณแม่เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พาไปทำส่งทำศพอะไรเรียบร้อย
วันที่จะไปเผาศพคุณแม่ของน้องไมเคิลคุณพ่ออยู่โรงพยาบาลนะติดโควิด
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมีคลิปที่ลุงวิทย์นะ
ลุงวิทย์เขาถ่ายคลิปน้องไมเคิลตอนที่ตะโกนบอกลุงวิทย์
วันที่รู้ว่าจะพาแม่อาจจะคุณลุงวิทย์เนี่ยจะไปวัด
เพื่อไปชาปนกิจศพคุณแม่นะฮะ ที่วัดไผลล้อมนะฮะ
ครปฐมนะครับชาปนกิจศพไปสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะที่น้องไมเคิลเนี่ยเขาตะโกนบอกลุงวิทย์นะนะ
เกี่ยวกับเรื่องการฝากอะไรไปบอกแม่เขา
วางข้างล่างก่อนไม่ขึ้นลูก ฝากบอกแม่ให้หนูหน่อยนะลุงวิทย์ เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าหนูไปไม่ได้
บอกแม่ให้หลับสบายไม่ต้องเป็นห่วงป้าลุงแถวนี้ไม่ได้ทิ้ง
บอกแม่ให้หน่อยไม่ต้องเป็นห่วงหลับให้สบายไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์
พ่อกับหนูอยู่ได้ แล้วบอกไว้ด้วยว่าหนูจะสัญญาตั้งใจเรียนออกมาหาเลี้ยงพ่อเอง บอกให้
เออ
เดี๋ยวลุงจะบอก แล้วมีคนไปเยอะไหมพรุ่งนี้ เออก็น่าจะไม่

น้องไมเคิลก็ไปไม่ได้นะฮะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงไง
คุณพ่อติดโควิดคุณแม่ติดโควิดตัวเองก็ต้องกักตัว
มีลุงวิทย์ที่เป็นลุงอยู่ข้างห้องเขาสงสารเขามาช่วยดูแลให้
วันนี้ลุงวิทย์พาน้องไมเคิลไปตรวจโควิดนะครับ
ตรวจรอบสองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็โชคดีมากๆที่น้องเนี่ย
ไม่ติดเชื้อนะฮะไม่ติดเชื้อนะครับ
แต่ว่าก็ต้องกักตัวต่อนะฮะ
ที่สำคัญก็คือจะดูแลกันยังไงนี่ฮะ เพื่อนบ้านแถวนี้เนี่ย
ลุงป้าน้าอาก็เลยใช้วิธีนี้ฮะ
่อนเชือกนะแล้วก็เอาของใส่
ถังอะไรพวกนี้แล้วก็ให้น้องเนี่ยดึงขึ้นไป
เนี่ยน้องก็จะตะโกนขอบคุณ
ก็ผูกเชือกดึงขึ้นไปแบบนี้ เข้าไปใกล้ไม่ได้
ที่สำคัญก็คือตอนนี้น้องเองก็เจ็บแข้งเจ็บขานะฮะอยู่คนเดียวตาพิการตาบอด
เดินเหินไม่สะดวกเดินชนนู่นชนนี่นี่ฮะโอ้โห
ชีวิตอะไรมันจะลำบากขนาดนี้นี่ฮะ คุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
ผู้สื่อข่าวของเรา วันนี้ไปหาน้องไมเคิลมา
ต้องสังเกตอาการต่อเนี่ยต้องผูกเชือกแบบนี้

อยู่ข้างบนเป็นเป็นยังไงบ้างตอนนี้มีของกิน
มีอะไรกินไหมฮะ มีครับ เห็นเมื่อกี้ตะโกน

เจ็บครับ อ่าก็เหมือนกับความรู้สึกของน้องไมเคิล นะคะ
ว่าคุณแม่จะมาหาทุกวันตอนสองทุ่ม
นี่คือภาพวันที่เจ้าหน้าที่พานำศพของคุณแม่ไปชาปนกิจนะครับ
ท่านผู้ชมครับคือน้องไมเคิลเนี่ยเขา
ฝันอยากเป็นนักดนตรี นะฮะเล่นเมโลเดียนได้เป่าเพลงได้ร้องเพลงได้
นะนี่ยังบอกคุณนัทพงศ์มาเลย บอกวันไหนผมหายเนี่ยพี่พาผมไปออกรายการหน่อยนะ
ผมอยากออกรายการทีวี เนี่ยเห็นไหม บอกว่าคนจะได้รู้ว่าผมมีความสามารถ โชว์ด้วย
ผมจะได้ร้องเพลงเนี่ยหาเงินช่วยเหลือพ่อเดี๋ยวพ่อหายจากโควิด
ออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ย ผมจะดูแลพ่อเองบอกแม่ไม่ต้องเป็นห่วง

มันก็ต้องช่วยเนอะเพราะว่าถ้าผมไม่ใกล้ชิดแล้วใครจะกล้าล่ะ

แล้วลุงไม่กังวลกลัวติดหรือว่า
คือเราทำด้วยใจเราไม่ได้ว่าทำเพื่อหวังประโยชน์

ถึงขนาดนี้เขาก็ต้องถอยห่างอะนะแต่นี่มันก็ เราไม่รังเกียจ
มันก็เฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เป็นห่วงอยู่หนูอยากให้ลุงวิทย์ไปดูแลสุขภาพตัวเองก่อน
ตัวหนูไม่เป็นไรหรอก
เนี่ยลุงวิทย์เขาเป็นเพื่อนข้างห้อง

ก็มีคนไปดูแลเรื่องของคุณพ่อไปโรงพยาบาลแล้วก็เผาศพคุณแม่ให้
เหลือน้องไมเคิลที่ต้องดูแลกันต่อนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นจากข่าวนี้นะคะน้องไมเคิลพิการทางสายตาอายุสิบสอง
แล้วก็เนี่ยค่ะคนในครอบครัวก็ติดโควิดแม่เสียชีวิตแต่น้องกำลังใจดีมาก
เวลาน้องพูดน้องให้สัมภาษณ์เนี่ยน้องแบบน้ำเสียงแบบฉะฉาน
แล้วมีกำลังใจยังเล่นดนตรีได้ยังพร้อมที่จะเติบโต
แล้วก็เป็นแบบร้องเพลงเป็นแบบการแสดงอะไรแบบนี้กำลังใจสำคัญนะคะ ใช่ฮะ